ในพื้นที่กาญจนบุรีเนี่ยว่ากันว่ามีสมบัติที่เป็นขุมทอง
เขาเรียกกันว่าขุมทองโกโบริอืมอ่าเพราะว่าเขาก็มีนวนิยายใช่ไหม
มีละครมีหนังเรื่องคู่กรรมมีโกโบริทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืมใช้เส้นทางประเทศไทยเป็นทางผ่านมาสร้างรถไฟเนี่ย
เส้นทางรถไฟเนี่ยแล้วก็ทิ้งสมบกสมบัติเอาไว้เยอะ ค่ะ
คนก็ไปขุดทองกันบ่อยนะ คือจริงจริงมันเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าเจอไม่เจออะไรยังไงแต่เอาเป็นว่ามันไปขุดไม่ได้อะ
มันเป็นพื้นที่ของทางราชการเขาไม่ใช่ว่าใครอยากจะไปขุดอะไรก็ขุดเนี่ยฮะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปยึดได้ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ตักดินเนี่ยอาวุธปืนแคมป์ที่พัก เนี่ยฮะ
ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ป่าไม้ด้วยของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ตำรวจด้วยนะฮะไปยึดรถตักดินบริเวณเชิงเขาริมแม่น้ำแควน้อย
มีอาวุธปืนด้วยมีการตั้งแคมป์ด้วยเพื่อมาขุดทองสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่เป็นที่ขุดแห่งใหม่ห่างจากทางรถไฟสายมรณะ
ที่ญี่ปุ่นสร้างไว้ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นายสาวิทเจียมจิรพรนายอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมกับตำรวจและทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้
ไปตรวจสอบพื้นที่บ้านแก่งประลอมในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนไซโยกนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มบุคคลเอารถแบ็คโฮ
เข้ามาขุดหาสมบัติแล้วก็มาล่าสัตว์ป่าด้วย
ไปเจอรถขุดดินอยู่ใกล้กับปากโพรงหินที่ทำเป็นเพลิงมุงหลังคาสังกษี
แล้วใช้ผ้าใบคลุมปิดพรางตาไว้มีการขุดดินเปิดขยายหน้าดินไปแล้ว
กว้างกว่าสามเมตรขุดลึกลงไปสิบห้าเมตร

เจอนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปีนั่งอยู่แถวใกล้เพิงพักนะครับ
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็แค่มานั่งพักแถวนี้เท่านั้น
ส่วนรถขุดดินเนี่ยมีคนชื่อในอึ่งเป็นคนขับ
ส่วนเรื่องขุดค้นหาสมบัตินายบุญส่งบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
เขาแค่มานั่งพักแถวนี้แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปากใจเชื่อนะครับ
ตอนนี้คุมตัวไปแล้วนะฮะเอาไปสอบสวนที่สพไซโยก
ส่วนเรื่องรถขุดดินหรือว่าของต่างเนี่ยเดี๋ยวก็ยึดไปก่อนนะครับ
สภาพที่พบในพื้นที่มีการใช้รถขุดดินกรุยดินที่ชายฝั่งแม่น้ำแควน้อย
ลึกเข้าไปในเชิงเขาเชื่อว่าต้องการขุดหาสมบัติ
เพราะว่าแถวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาไปล่ำลือกันว่า
เป็นที่ขุดหาสมบัติแห่งใหม่ไม่เคยมีใครขุดหามาก่อน
ก็เลยมีคนแบบอยากจะมาขุดหาทอง
ชาวบ้านในบริเวณนั้นเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
มีคนแวะเวียนมาถามประจำแหละเรื่องการขุดหาสมบัติของญี่ปุ่นเนี่ย
บางคนถึงขั้นบอกด้วยนะว่านี่มีลายแทงบอกพี่กัดเลย
แนวเส้นทางรถไฟสายมรณะที่กองทัพญี่ปุ่นเคยสร้างไว้
ลายแทงมันบอกเลยนะว่าต้องไปตรงนี้ตรงนี้
เขาบอกว่าจุดที่ขุดเนี่ยอยู่ห่างจากทางรถไฟสายเก่าไม่เกินห้าร้อยเมตรนะคะ
ในอดีตก็คือมีหลายคนหลายกลุ่มแล้วค่ะที่หวังมาขุดทองเอาสมบัติตรงบริเวณนี้
ก็ถูกจับกันไปหลายครั้งแล้วนะคะขุดกันไปก็หลายครั้งไม่ไม่มีใครเจอเลยนะ
ทองจะสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้
กลุ่มคนนี้ก็คงเป็นกลุ่มคนหน้าใหม่ที่หวังจะตกทองอะ
กะว่าจะมาขุดเจอสมบัติอะไรแบบนี้อีก
ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่เขาได้มาตรวจสอบที่บ้านเลขที่ที่อยู่ห่างจากจุดขุดหาสมบัติประมาณสักสามร้อยเมตรนะคะ
เป็นบ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่หนึ่งตำบลไซโยกของนายเชิดพงศ์พรมดีวัยหกสิบเก้าปี
ไปเจอปืนค่ะครับเป็นปืนยาวสองกระบอกเป็นเครื่องกระสุนจำนวนมากด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยยึดเอาไว้ก่อนแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพไซโยกด้วยนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ว่ารถหนักแบบนี้นะอาวุธหนักขนาดนี้ โอ้ไม่รู้เข้ามาถึงตรงนี้ได้ยังไง อืม

ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินเลย